ส่วนกีฬาแห่งชาติเชียงรายเกมส์วันนี้ชิงชัยกันถึงเจ็ดสิบเก้าเหรียญทอง
เริ่มที่กรีธาครับวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรหญิงในรอบชิง
ผลปรากฏว่าสุราธานีครับเหรียญทองแดงจากครั้งที่แล้ว
ประกอบไปด้วยพัทธาวันจันพลโทพัชราพรจงไกรจักร
แล้วก็นัทธมนต์โพเซ่งรวมถึงรัชดาตาหลีนะครับวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง
นาที สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ วินาทีคว้าเหรียญทองไปครอง
เหรียญเงินเป็นกรุงเทพมหานครและทองแดงเป็นนครราชศรีมาครับ
ส่วนสี่คูณสี่ร้อยเมตรในประเภทชายรอบชิงครับ
เหรียญทองเป็นของกรุงเทพมหานครครับนัทพงศ์ คงกระพันธ์นะครับ
แล้วก็มีตรีเนธกริตานุกูลวงวิศนุโภษีแล้วก็พัชระเพชรแก้วครับ
วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา สาม นาที สิบเอ็ดจุดสามเก้า วินาที
เหรียญเงินเป็นตรังแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นนนทบุรีครับ
คาราเต้โดในประเภทท่ารำครับบุคคลหญิง มนศิชาธารารัตนากูลครับ
ดีกรีทีมชาติไทยฝ่ายแดงจากภูเก็ตเจ้าของเหรียญทองในสงขลาเกมครับ
โชว์ลีลาท่ารำได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง
เป็นฝ่ายเอาชนะปานัญญาเอี่ยมอุไรครับ
เยาวชนทีมชาติไทยจากกรุงเทพมหานครไปได้ ห้าต่อศูนย์ คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองครับ